ดูกันต่อดีกว่านะคะกับตลกคนนี้

คุณดาวขำมินค่ะคุณผู้ชมนะคะ

พี่ผัดไทยมากระซิบบอกเป็นพี่สาวของพี่ดาวเนี่ยค่ะ

คือคุณผู้ชมคู่คุณดาวคำมินกับคุณแฟนเขาเนี่ย

ช่วงโควิดนะคะได้รับข่าวดีนะคะ
พี่ดาวเราวีดีโอคอลถามหา

ตอนเขาบอกก็ไม่เชื่อครับ ค่ะ
รู้รู้
ตอนเขาซื้อมาตรวจครับ
ปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ประจำอยู่แล้ว
ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดจะมีครับ

ระ กลัวเป็นภาระลูก
แล้วอยากได้ลูกชายลูกสาวคะ

พี่ดาวก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงคุณผู้ชมนะคะ
ก็ปลูกพงปลูกผักอยู่บ้านกันไปกับภรรยาเนี่ยแหละค่ะ

แต่ก็ยังดีนะคะก็ยังมีงานรายกงรายการมาบ้างนะคะ

ก็อยู่บ้านบ้างแล้วก็ไป
ไปช่วยการกุศลบ้างอะไรบ้างนะครับ

แล้วแบบงานกลับมาเหมือนเดิมไหมคะงานรายการอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ก็มี

ปีหน้าจะได้ได้ไหมยังไม่ทราบเลยครับ
ก็ดีใจกับคุณดาวขำมินด้วยละกันนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ก็เลี้ยงดูน้องไว้นะ
ดีนะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่ได้อยู่กับครอบครัว
อย่างเต็มที่นะกรอบโกยช่วงเวลานี้เอาไว้ด้วยนะคะ